เหตุการณ์ลักวิ่งชิงปล้นยังไม่หมดคราวนี้เกิดขึ้นที่ร้านทองที่ปราจีนบุรี
ผู้ชายคนนึงคือบุกเดี่ยวทำทีจะไปซื้อทอง๓บาท
น้ำหนักสามบาทมูลค่าก็ประมาณหกหมื่น
สุดท้ายกวาดทองออกจากร้านได้แล้วก็วิ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของร้านห้างทองชุนหลิมอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
คือบันทึกเหตุการณ์ได้หมดเลยค่ะ
คนร้ายคนนี้เขาเป็นผู้ชายรูปร่างประมาณสักสูง๑หกสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อแขนยาวลายพรางกางเกงยีนสวมแว่นเหมือนกับแว่นสายตาเนี่ยค่ะ
เข้าไปซื้อสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์หนักสามบาท

หลังจากนั้นชิงทองแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเร็วแบบนี้นะคะ

บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุมีลูกค้าอยู่ในร้านสองคน
จากนั้นคนร้ายเข้ามาก่อเหตุทันทีที่คนร้ายวิ่งออกจากร้านไปเนี่ย
พนักงานในร้านสองคนก็พยายามนะวิ่งตามออกไปตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ก็ไม่ทันนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ เข้ามาเขาบอกว่าเขาจะมาซื้อสร้อยสามบาท แล้วหนูบอกมีแค่ห้าเส้นเขาบอกว่าขอดูหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดหน้าไม่ได้ปิดตาอะไรเลยเขาก็เดินเข้ามาปกติเหมือนลูกค้าทั่วไปอย่างเงี้ย แล้วลูกค้าอีกคนเขามาจองเขาก็ยืนอยู่นี่ อืม อืมอืม อืมรูปร่างหน้าตาเป็นไงสูงประมาณ
ส่วนตำรวจภูทรศรีมหาโพธิก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ไปดูกล้องวงจรปิดโดยรอบด้วย
ก็พบว่าคนร้ายเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์เป็น ฮอนด้า เอ็ม
แล้วก่อนจะลงมือก่อเหตุคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนมาดูลาดลาว
หลังจากนั้นก็จอดรถเอาไว้ข้างร้านแล้วก็เดินไปก่อเหตุ
ใช้เวลาไม่นานมากนะคุณผู้ชมประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
แล้วก็วิ่งออกมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจบอกนะคะว่าก็จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปดูซิตามเส้นทางต่างคนร้ายก่อนมามายังไง
แล้วตอนได้ทองไปแล้วขี่ไปเส้นทางไหนที่คิดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนี
ตอนนี้ต้องการที่จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะยังอยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวอีกไม่ช้าตำรวจบอกว่าน่าจะตามจับได้นะคะ